เรื่องของขโมยขโจรไปไม่รอดถูกกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามจับกลุ่มตัวต่อไปนะครับ
เป็นโจรขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงอารวาสอีกแล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นชุดชั้นในของผู้หญิงที่เขาเอาไปซักกันในเครื่อง
แล้วก็โจรคนนี้แหละครับขี่รถจักรยานยนต์มานะฮะ
เหลียวซ้ายแลขวาดูซะหน่อยซิ
นี่ แถบซ้ายมือเป็นเครื่องซักผ้า หยอดเหรียญทั้งหมดเออ ใช่ฮะ
จากนั้นก็ไปคว้าเอาเลยฮะโอ้โหคว้าเสื้อผ้าขึ้นมาใส่ตระก้าก่อนสิ
แล้วก็เลือกสรรชุดชั้นในไปนะครับ
คุณดูจากกล้องวงจรปิดนี่คือเหมือนกับเป็นเจ้าของเสื้อผ้าเลยนะที่แรก
แล้วก็เหมือนกับมาเอาไปจะไปตาก
ใช่ก็ทำทีทำท่ารักษณะแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ไม่ได้เครื่องเดียวนะเขาก็หยิบหลายเครื่องเหลือเกิน
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณซอย๔
หลังสถานีขนส่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ก็คนร้ายในภาพยกเสื้อผ้าออกมาแล้ว
จากนั้นเขาก็เอาไปทั้งตะก้าเลยเหรอ?

จากการตรวจสอบพบว่าก่อเหตุมาแล้วถึงสองครั้ง
แล้วก็จะเลือกขโมยชุดชั้นในหรือเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความหวาดกลัว
ว่าเสื้อผ้าที่นำมาซักเนี่ย
จะถูกหยิบจะถูกขโมยไปได้ง่ายนะครับ
ฟังเสียงของคนที่ใช้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกันหน่อยนะฮะ ก็กังวลนะคะ
ด้านของเจ้าของร้านก็เปิดเผยนะครับว่า
เปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญมาได้ประมาณหกเดือนแล้ว

แม้จะติดกล้องวงจรปิดไว้ภายในร้านถึงห้าตัว
แต่หัวขโมยรายนี้ยังกล้ากลับมาก่อเหตุซ้ำถึงสองครั้งนะครับ

เจ้าของร้านบอกอยากวอนให้ตำรวจเร่งตามจับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วนะครับ

แล้วก็ทำให้ตัวเองก็เสียลูกค้าประจำไปด้วย
ส่วนลูกค้าก็หวาดภาวะเอามาซักเครื่องตรงนี้
เดี๋ยวจะถูกโจรขโมยไปได้ง่ายหรือเปล่านะครับ

ทางเจ้าของร้านก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองมหาสารคาม
ก็ไปลงบันทึกไว้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เคยถูกขโมยแล้วนะฮะ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ซ้ำสองซ้ำรอยแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปเจ้าของร้านบอกว่าอยากให้จับกลุ่มตัวได้ให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่าจากครั้งที่สองก็เห็นหน้าชัดเจนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแมทที่แรกจะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาตั้ง
คือเขาหยิบผิดหรือเปล่าเป็นเสื้อผ้าของเขาหรือเปล่า
แต่พอดูพฤติกรรมฟังคุณสืบสกุลเล่าแล้วก็ไม่ใช่แล้วล่ะนะคะ